บอกว่าตอนนี้มันก็ลุกลามไปทั่วโลกแล้วนะครับ
และส่งผลกระทบต่อวงการกีฬา
ทำให้กรกฐมีมาตรการในการป้องกันอย่างเข้มงวด
พยายามเตือนนักกีฬาทุกคนให้ระมัดระวังตัวเอง
เฉพาะกลุ่มนักกีฬาที่ต้องเดินทางไปแข่งขันหรือเก็บตัวในต่างประเทศครับ
ส่วนล่าสุดนะครับทัพนักกีฬามวยสากลที่ไปคัดโอลิมปิกที่จอแดนนะครับ
โคต้ามาสี่คนแม้จะไม่ใช่ประเทศในกลุ่มเสี่ยง
แต่ต้องระวังไว้ก่อนก็จัดศูนย์ฝึกกีฬาแห่งชาติมวกเหล็กสละบุรีไว้รองรับ
ซึ่งก็ทำความสะอาดแล้วก็แยกนักกีฬากลุ่มนี้ออกจากนักกีฬาที่อาศัยอยู่ก่อนแล้ว
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ
ส่วนนักกีฬาแบตที่กลับจากออลอิงแลนด์นะครับ
หากว่ากลับมาแล้วอยากให้กรกฐจัดเตรียมที่พักในการกักตัวให้
ก็พร้อมจะดูแลซึ่งเรื่องนี้ถือว่าเป็นความสมัครใจของนักกีฬาแต่ละคน
หากนักกีฬาคนใดสะดวกเก็บตัวที่บ้าน
ก็สามารถทำได้เพียงแค่รายงานสถานการณ์ให้กรกฐทราบ
เพื่อทางกรกฐนั้นมีอะไรจะได้ช่วยเหลือได้ครับ